จำกรณีดราม่าได้ไหมฮะเกี่ยวกับเรื่องของสถานการณ์โควิด

ก็มีคุณลุงขับแท็กซี่คนหนึ่งเดือดร้อนเหมือนกัน
บอกว่าบ้านก็เช่าอยู่อยู่ตัวคนเดียวนะครับ
แล้วก็ตอนนี้ขับรถแท็กซี่ไม่มีผู้โดยสารเลย
ก็ต้องผันตัวเองไปรับส่งของนะฮะเป็นคนรับส่งของแทนนะครับ
แล้วก็ต้องจ่ายค่าเช่าแท็กซี่วันละสามร้อยบาท
ชีวิตน่าสงสารจนกระทั่งมีคนเนี่ย
บริจาคเงินให้กับคุณลุงสิทธิชัยท่านนี้

รวมแล้วทั้งสิ้นแปดล้านสามแสนบาท

แต่ประเด็นนี้นะฮะกลายเป็นประเด็นขึ้นมา
เพราะว่าล่าสุดนะครับทางเจ้าของอู่แท็กซี่มังกรเจ้าพระยา
ก็คือนายปรีชาชุ่มสมบัติ
ซึ่งเป็นเจ้าของอู่แท็กซี่ที่นายสิทธิชัยใกล้ชิด
หรือว่าคุณลุงสิทธิชัยเคยไปเช่ามาขับขี่รับผู้โดยสาร
และแม้แต่ตอนที่สถานการณ์โควิด สิบเก้า ระบาด
แล้วก็เจอพิษเศรษฐกิจผู้โดยสารไม่มี
คุณลุงสิทธิชัยก็ยังขี่รถแท็กซี่ขับรถแท็กซี่ของอู่นี้อยู่นะครับ
เจ้าของอู่ออกมาเปิดเผยบอกว่า
นายสิทธิชัยลุงสิทธิชัยเนี่ยยังค้างค่าเช่าเขาอยู่เลยนะ
จำนวน หนึ่งพันสี่ร้อย บาท
ส่วนลูกชายของนายสิทธิชัยซึ่งก็เป็นคนขับรถแท็กซี่ด้วย
ก็ยังค้างค่าเช่ารถแท็กซี่ของเขาอยู่เลยในสมัยนั้น

แล้วก็นายสิทธิชัยเป็นทั้งคนขับ
และเป็นคนค้ำประกันให้กับลูกชาย
ปัจจุบันไม่ยอมจ่ายเงินที่ค้างอยู่
แม้ว่าจะได้รับเงินบริจาคไปถึงแปดล้านกว่าบาทแล้ว
มนี่ไงก็เลยกลายเป็นพาดหัวว่า
เนี่ยลุงแท็กซี่หนี้ไม่ใช้แล้วก็เล่าเรื่องโกหกหอบแปดล้านหนี
ครับคือเจ้าของอู่แท็กซี่นี้ก็บอกว่า
ลุงสิทธิชัยเนี่ยนะฮะคือ
ตัวเจ้าของอู่ก็รู้จักกันมาหลายปีแล้วนะครับ
ทั้งตัวของลุงสิทธิชัยเองแล้วก็ลูกชายนะฮะ
โดยที่ตอนที่เห็นข่าวว่าลุงสิทธิชัยออกมาร้องไห้
ว่าตัวลุงอยู่คนเดียวไม่มีใครดูแลชีวิตลำบาก
ผมก็รู้สึกขัดอยู่ในใจเพราะผมรู้ว่าลุงสิทธิชัยเนี่ย
โกหกเพราะความจริงแล้วลุงก็อยู่กับลูกชายและลูกสาว
ทั้งคู่ก็ทำงานทำการไม่ได้ตกงานส่วนบ้านที่อาศัยอยู่
เป็นบ้านของภรรยาที่เลิกรากันไปไม่ใช่บ้านเช่านะครับ
ส่วนเงินเนี่ยก็เคยทวงถามไปแหมลุงได้เงินบริจาคตั้งแปดล้านแล้ว
แต่ว่าตัวเจ้าของอู่แท็กซี่เขาก็ไม่ต้องการเงินอะไรหรอกนะ
จะได้รับบริจาคมาเท่าไหร่ไม่ต้องการ
แต่ว่าต้องการหนี้ที่ติดค้างไว้ทั้งตัวลุงสิทธิชัยที่ติดหนี้เขา
กับตัวลูกชายลุงสิทธิชัยที่ติดหนี้รวมทั้งสิ้นเนี่ย
มันประมาณเกือบ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท แค่นี้เองที่อยากได้
เคยติดต่อทวงถามไปแล้วนะก็มีการผัดผ่อนก็มีการอะไรต่างนานาไป
แต่สุดท้ายยังไม่ยอมเอาเงิน หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทมาจ่ายเลย
และล่าสุดก็ติดต่อไม่ได้แล้วนะนะครับเขาก็เลยมาเล่าให้ผู้สิทธิ์ข่าวฟังนะฮะ
เรื่องนี้นะครับน้องสาวของลุงสิทธิชัยก็คือนางชุติมาจันดาทองอายุเจ็ดสิบเอ็ดปี
ซึ่งคุณป้าชุติมาก็มีอาชีพเปิดร้านขายของชำ
ในพื้นที่ตำบลในเมืองอำเภอชัยนาธอำเภอเมืองชายนาฏ
ก็เปิดเผยบอกว่าพี่ชายก็คือนายสิทธิชัยเป็นพี่ชายแท้
พ่อของเราสองคนเป็นทหารอยู่ค่ายจิรประวัติจังหวัดนครสวรรค์
ส่วนบ้านที่ชัยนาฏเป็นบ้านเกิดของเธอแล้วก็ตัวนายสิทธิชัยตัวพี่ชาย
แต่พอเริ่มเป็นวัยรุ่นนะครับพี่ชายก็เดินทางไปทำงานเป็นคนขับรถที่กรุงเทพ
รถโดยสารรถตู้ก็จะมาจบที่รถแท็กซี่นี่แหละฮะ
จากนั้นขาดการติดต่อกันไป เจอเจอกันครั้งสุดท้ายคือเมื่อประมาณ สี่ถึงห้า เดือนที่แล้ว
ในงานครบรอบหนึ่งร้อยวันของแม่เท่านั้นเอง
ทีมข่าวของเราก็ถามคุณป้าคุณป้ารู้ไหมว่าพี่ชายคุณป้าได้รับเงินบริจาคตั้งแปดล้านบาท อืม
ตัวคุณป้าเองบอกว่ารู้จักข่าวเหมือนกันนะครับป้าเองก็โทรไปติดต่อติดต่อเขาไม่ได้นะฮะ
แต่เรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่อยากให้ใครมองว่าพอพี่ชายมีเงินได้รับเงินบริจาคแล้ว
จะไปหวังพึ่งใบบุญหมายถึงว่าป้าเนี่ยนะไม่คิดจะไปหวังพึ่งใบบุญพี่ชายหรอก
ใช่ค่ะแล้วก็ ยืนยันว่าพี่ชายเป็นคนดีซื่อสัตว์ขยันทำมาหากิน
เออบอกด้วยนะบอกว่าพี่ชายอยู่ตัวคนเดียวแยกทางกับภรรยามีลูกสองคน
ส่วนลูกสาวเนี่ยก็มีครอบครัวไปแล้วลูกชายก็ป่วยจิตเวชครับ
แล้วเคยบอกตอนเจอกันด้วยนะพี่ชายเนี่ยก็มาบอกว่าเครียดเรื่องค่างวดรถ
ส่วนตัวแล้วเนี่ยน้องสาวก็บอกว่าไม่คิดว่าพี่ชายจะเชิดเงินหนีไปหรอก
ตอนนี้พี่ชายคงจะรักษาตัวอยู่นั่นแหละเพราะว่าพี่ชายเขาป่วยเป็นโรคไตระยะที่สองด้วย
ฟังเสียงน้องสาวของลุงหน่อยค่ะ
ไม่คิดว่าเขาจะหนีหนี้เพราะว่าถ้าเขามีเงินเขาก็จะต้องใช้หนี้หมด
คือเขาเป็นคนมีสัจจะ พูดคำไหนคำนั้น พ่อเป็นนายทหาร เขาเขาคือนิสัยเขาถอดพ่อมาเลย อ่า
เรื่องที่คุณป้าออกมาเปิดเผยมันก็มีที่ขัดกับทางที่เจ้าของอู่รถแท็กซี่เดิมเนี่ย
เขาเปิดเผยมานะจริงลูกชายของคุณลุงเนี่ยก็ยังขับรถแท็กซี่ทำมาหากินได้อยู่เลย
แต่ว่าคุณป้าซึ่งเป็นน้องสาวของคุณลุงสิทธิชัยบอกว่าลูกชายเขาป่วย ป่วยทางจิตเลยนะครับ
แต่ว่าทีนี้มันมีพนักงานปั๊มแก๊สที่แถวตำบลบางพลีบางพลีใหญ่อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการบอกว่า
เมื่อสามวันก่อนนะเห็นคุณลุงสิทธิชัยขับแท็กซี่ป้ายแดงสีเหลืองเขียว
ไม่ใช่สีชมพูแบบที่เคยขับแล้วนะแสดงว่าย้ายอู่แล้วนะ
คือเปลี่ยนแท็กซี่เป็นแท็กซี่ป้ายแดงแล้วเขายังคุยกันเด็กปั๊มแก๊สยังคุยกันอยู่เลย
บอกว่านี่ไงลุงที่ได้รับเงินบริจาคแปดล้านแล้วพอดูไปอ้าวไม่ใช่รถคันเดิมที่เคยมา
แล้วก็เห็นแต่งตัวดีขึ้นแต่งเสื้อผ้าใหม่นะเรื่องนี้ก็ต้องตามกันต่อแล้วนะครับ